กลับมาสดใสกับข่าวเช้าสดใสของเราบ้างดีกว่าครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ปกติท่านก็สอนอยู่ในโรงเรียนพระปริยติธรรมที่วัดอยู่แล้ว
แต่ว่าพอมีเวลาว่างก็ทำวิทยาธารให้กับคนอื่น
โดยเฉพาะเรื่องของการแกะสลักไม้ค่ะ
แกะสลักไม้ภายในวัดปฐุมคงคาหมู่ที่แปดตำบลหนองไผ่

เป็นฝีมือการแกะสลักของ
พระครูปริยัติปฐุมภากรปฐุมมากรเจ้า
วาดวัดปฐุมคงคานะคะ ใช่ค่ะ ท่านแกะเองเลยนะ
บอกว่าเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้ว
ด้วยการบวชหน้าไฟให้แม่ขณะที่บวชบอกว่ามีความร่มเย็นในพระพุทธศาสนาก็เลยบวชเรื่อยมานะคะ
จนกระทั่งจบปริญญาโทจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเลยนะคะ
หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วเป็นครูที่โรงเรียนสวัสดิวิทยานะคะใช่ค่ะ เป็นครูพระนะ
เป็นโรงเรียนพระปริยติธรรมนี่เองนะคะ ส่วนเรื่องของการแกะสลักไม้ที่แกะไปหลายชิ้นทีเดียว
เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาศึกษาด้วยตัวเองค่ะตำราต่างๆมีพระลูกวัดคอยเป็นลูกมือช่วยลงสีตัวหนังสือ
ใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยด้วย เพื่อ อ่าเพื่อให้เกิดความอ่อนช้อยแล้วก็งดงามนะคะ โอ้ทันสมัยด้วย
ส่วนระยะเวลาในการทำนี้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับขนาดป้ายและความยาวของข้อความ
แล้วก็ลักษณะไม้ที่นำมาแกะตั้งใจจะทำแจกไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น วิทยาทานก็คือสอนให้คนที่ อยากจะได้วิชากันด้วยนะคะ อืม ครับ
ช่วงนี้มีคนสั่งมาจาก หลายหน่วยงานเหมือนกันนะ คะตอน ทำแทบไม่ทัน แต่แต่ว่ามีผู้ที่สนใจต้องการเรียนยินดีให้คำแนะนำ อืมท่าน ทำมา ทำทันไหม? เออ ทำแทบไม่ทันใช่ไหม? ครับ
เพราะว่าบอกแล้วอยากจะทำเป็นวิทยาธานนะคะทำในช่วงเวลาว่างได้ประโยชน์ด้วยให้ฟรีด้วย
แต่ว่าใครที่ต้องการมาเรียนเพราะเพื่อที่จะเอาไปแกะเองหรือว่า พัฒนาเป็นอาชีพไปได้ค่ะท่านเจ้าอาวาสยินดีนะคะ ครับตัว
ตัวอักษรสวยด้วยเนาะใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาช่วยด้วยนะครับ